ช่วงนี้เราจะพาไปดูผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับคนหลายกลุ่มหลายอาชีพ
อย่างเรื่องคนขายลอตเตอรี่นี่คือก็หนักเหมือนกันใช่ไหม
ใช่คือหนึ่งในนั้นเนี่ยคนขายลอตเตอรี่ก็คือทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ลงทุนไปกู้เงินซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
กะขายว่าเออสองพฤษภาออกได้เอาเลื่อนออกสลากไปอีก
ลงทะเบียนเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทก็ไม่ได้
คุณผู้ชมไปฟังความในใจเขากันหน่อยค่ะ

คิดไม่ได้นะว่ามันต้องอัดอั้นขนาดไหนถึงขั้นเอาเครื่องมือทำมาหากินมาทำแบบนี้ค่ะ
วันได้สองร้อยคือเหมือนขายได้สองใบใช่ไหม

เป็นชาวบ้านภูป่าไผ่ในตำบลโนนป่าซางอำเภอผาขาวจังหวัดเลยค่ะ
เผาลอตเตอรี่โชว์เลยนะคะประชดชีวิต
เพราะทนสภาพเศรษฐกิจไม่ไหวแล้ว
ลงทุนไปซื้อลอตเตอรี่มาขายก็ขายไม่ได้

ต้องเอาเงินไปจ่ายให้ในทุนที่ไปกู้มา
สมัครเราไม่ทิ้งกันก็ไม่ได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาท
เยียดให้เป็นเกษตรกรทั้งที่เขาขายลอตเตอรี่
เครียดมากก็เลยเอาแผงลอตเตอรี่
แผงนี้ทั้งแผงเนี่ยมูลค่าสามแสนบาทนะคุณผู้ชม
เทเครื่องลงพื้นแล้วก็เทน้ำมันราด

ทีนี้เผาเสร็จแล้วเหมือนเหมือนพอเห็นไฟมันไหม้แล้วอาจจะได้สตินะคะ
มานั่งดูลอตเตอรี่ที่เผาเหลือแค่อยู่สามใบ
เขาก็ยอมรับว่าเอออย่าเรียนแบบนะ
เขาทำไปด้วยอารมณ์ความโมโหความอัดอั้น

สูญเงินทุนไปกว่าสามแสนบาททำยังไงดีเนี่ย
นี่คือหยิบซากสลากสามใบที่เหลือมา
แล้วก็บอกต่อในไลฟ์เนี่ยค่ะว่า
อย่าทำตามนะอย่าเรียนแบบนะเขาทำเพราะอารมณ์

ทำอะไรไม่ได้ค่ะมันเป็นขี้เท่าไปหมดแล้ว
คนถ่ายก็ไม่ห้ามเลยแหละแม้

แต่ว่าคลิปนี้สร้างความฮือฮาในกลุ่มไลน์
แล้วก็เฟซบุ๊คของผู้ค้าสลากินแบ่งรัฐบาลมากนะคะ

ฝั่งแรกบอกว่าแผงนี้ไม่น่าถึงสามแสนบาทนะ
แล้วก็ไม่น่าเป็นไปได้ที่เขาจะแบบกล้าเผาลอตเตอรี่

เขาก็เลยบอกว่าน่าจะเผาล็อตเก่ามากกว่าหรือเปล่า
ล็อตที่แบบว่าออกไปแล้วอะ
มันยังเหลืออยู่ก็เอามาเผาประชดหรือเปล่า
แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็เห็นใจบอกว่าเขาคงสุดทนแล้วจริงจริงอะ
ถึงต้องเอาเครื่องมือทำมาหากินมาเผาทิ้งแบบนี้
ส่วนใหญ่ก็พุ่งประเด็นไปที่เรื่องเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
เราไม่ทิ้งกันที่โดนทิ้งมาเรียบร้อยแล้ว

ใช่ล่าสุดนายพรทิพย์ก็เปิดเผยนะคะว่า
ครอบครัวเนี่ยมีอาชีพขายลอตเตอรี่กันหมดเลย
ทั้งตัวเขาลูกสาวลูกเขยขายมาสี่ปีแล้ว

เขาลงทุนไปซื้อลอตเตอรี่มาขายงวดวันที่หนึ่งเมษายน

เลื่อนเป็นสิบหกพฤษภาคมขายก็ไม่ได้ต้องกู้ในทุนมาจ่ายดอกเบี้ย
เงินก็จมไปหมดค่ะลงทะเบียนแล้วก็ให้เป็นเกษตรกร
สุดท้ายก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะปัจจุบันนี้ประทังชีวิตด้วยการออกไปจับปลาในหนองน้ำมากินค่ะ
ได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวนะคะคุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อย
เผาประชดรัฐบาลครับ
ที่ที่ที่ซื้อมาเนี่ยอ่าลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับแล้ว
เผาไปเนี่ยทั้งหมดประมาณกี่ใบครับ เผาไปประมาณสามร้อยกว่าใบนี่แหละครับ
คือเป็นอ่าเป็นการประชดใช่ไหมครับ อันนี้ ครับ

คุณพ่อตอนนี้เดือดร้อนแค่ไหนครับ
เดือดร้อนไม่มีอะไรจะจำนำแล้วครับเดี๋ยวนี้
นายพรทิพย์บอกนะคะว่าเมื่อเช้าลูกสาวกับลูกเขยเนี่ย
เอาสว่านกระแทกไฟฟ้าไปจำนำได้เงินมาหนึ่งพันกว่าบาท
ก็ต้องใช้กันแบบประหยัดที่สุดแล้วค่ะ
เขาฝากทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะคะว่าตอนนี้ไม่มีจะกินแล้ว
ความจนเนี่ยมันน่ากลัวกว่าโควิดซะอีก